ลุงก็กลับเข้าไปนั่งในรถ ปึ้ง ก็สตาร์ทรถรอเหมือนเดิม แล้วก็เปิดกระจก แล้วก็ว่าเอนเบาะ จังหวะที่ลุงเอนเบาะจะนอนเนี่ยเอนเอนไปประมาณนี้พี่ ลุงก็ปรับกระจก อืม ครับ
ปุ๊บลุงสะดุ้งเฮือกเลย กระจกมองหลัง
ใช่น้องออนมานั่งอยู่เบาะหลัง
ขอโทษนะครับคุณเป็นอะไรกับ เจ้าของบริษัท เบอร์โทร อืม
ตอนนี้เจ้าของเบอร์เนี่ยถูกฆาตกรรม

สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจ
เหมือนเช่นเคยครับและแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
และต้องฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมีเรื่องหลอนๆอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ
ทีมงานของเรารอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่ครับและในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ในธีมของผีนางลำ
และนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเขาคนนี้มีลีลาการเล่าที่ไม่แพ้ใครเหมือนกัน
ถ้าคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมเราไปติดตามรับชมเรื่องราวของผีนางรำในค่ำคืนวันนี้ พร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราในทีมนางรำอีกหนึ่งท่าน
คุยกับคนนี้ทีไรนี่หิวทุกทีเลย

ยินดีต้อนรับคุณเต้ฮะสวัสดีครับคุณเต้ครับ

ยินดีต้อนรับสู่สถานีผีดุของเรา
ปกติเราคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์

ครั้งนี้เนี่ยเรามาคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตา

แล้ววันนี้เรื่องราวที่จะมาคุยกันคุณเต้ครับ
แน่นอนว่ามันเป็นผีที่ทั่วทั้งโลกให้การยอมรับ
ทั้งโรครู้จักกับผีชนิดนี้
ก็คือนางรำ
วันนี้คุณเต้มาพร้อมกับเรื่องของนางรำผู้อาพับ

เป็นประสบการณ์บอกเล่าของคนที่ผมรู้จัก
แกเป็นลุงคนขับแท็กซี่

น่าสนใจเรื่องของคุณลุงคนนี้

ผมรู้จักแกมาประมาณ
หลายปีแล้วเกือบสิบปีได้แล้ว ครับ
แล้วแกก็มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ผมฟังบ่อยๆ
ผมก็เคยมาถ่ายทอดในรายการของพี่แจ๊ค
หนึ่งในนั้นก็คือมีเรื่องผู้โดยสารปริศนา

แล้วคราวนี้ลุงเขาก็มีเรื่องมาต่อ
แต่เหมือนที่แกเล่าอะแกก็จะเล่าแบบคนสไตล์คน
แกเล่าแบบไม่ได้มีสตอแบบปฏิปต่อเรื่อง
แต่ผมสนใจเรื่องนี้เพราะว่า

หลังจาก แกเจอเรื่องวิญญาณ ของ
ผู้โดยสารที่ขึ้นมาในรถแกเนี่ย

มันมีหลายหลายเวอร์ชั่นหลายแบบ

แกก็เลยเรื่องเรื่องให้ผมฟังเลยนะครับว่า

แท็กซี่ ขาวเหลืองเป็นของตัวเอง อืม

แล้วแกตอนแรกแกก็เช่า
แต่พอสักพักพอแกเริ่มมีเงินมีทองมีมีทุน
แกก็เริ่มไปออกแท็กซี่เขียวเหลือง

แกก็ไม่ต้องเป็นมีกะแล้ว

อยากอาบขอบก็ออกอยากหยุดก็หยุด
แกก็จะมีทุกที่ที่แกจะไปแกจะไม่เคยปฏิเสธ
แก ขับรถเข้าไป
ก็ล่องหาลูกค้าเรื่อยๆครับไม่ได้รีบอะไร
ช่วงประมาณเกือบ น่าจะห้าโมงกว่า

แกเห็นผู้โดยสารคนหนึ่งยืนโบก อยู่อืม
แต่แกเห็นปุ๊บตอนแรกแกตกใจหน่อยหนึ่ง อืม
ด้วยความงงเพราะว่า น้องคนที่โบกอยู่เนี่ย
เป็นผู้หญิงตัวไม่ใหญ่มากเล็กๆนิดนึง
แต่ชุดเสื้อผ้าที่เขาใส่เขาใส่กางเกงธรรมดากางเกงยีน
ใส่เสื้อธรรมดา แต่หน้านี้แต่งเต็มเลย อืม
หมายถึงว่า แต่งหน้าหนาหนาใช่ใช่ใช่คือแต่งหน้าหนาก็คือ

ในที่นี้คือเหมือนกับว่า เหมือนจะแต่งไปออกงานอะไรสักอย่าง

ด้วยด้วยการที่ลุงก็มองแล้วก็ก้าวผมอะไรอย่างดีเลย
ลุงเขาก็ถามว่าไปไหนคะ
น้องคนนี้ก็บอกว่าจะไปงานที่วัดนี้
เขาขึ้นมาก็คือสนทนากันธรรมดา
แล้วก็มีถุงลุงแกก็เปิดท้ายรถ
ก็มีถุงคล้ายๆเหมือนถุง ใส่สัมภาระ เสื้อผ้า อ่า
มันเขาเรียกอะไรเขาเรียกกันผ้าถุงหมอลำป่ะครับที่
คล้ายๆเหมือนพวกเครื่องดนพวกนักดนตรีพวกหาหางเครื่องเขาใส่กันนะ
ถุงที่เป็นลายสายลุ้งสายลุ้ง ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ลุงก็เปิดเขาหิ้วขึ้นใส่ หลังรถให้แล้วก็คุยกัน
ก็ตามปกติก็คือลุงแกก็จะเป็นอัธยาศัยอะครับ
คุยกับลูกค้าตามปกติก็ถามว่าหนูไปไหนก็บอกว่า
ไปวัดแห่งหนึ่งที่นี่ อ่าแล้วลุงแกก็สงสัย อืม
ใช่ไหมหนูบอก หนูเป็นนางรำเหรอ
อเจมส์ใช่ค่ะลุงคิดถูกลุงคิดถูกว่าน้องคนนี้เป็นนางลำลุงก็เลยบอกว่าอ๋อแล้วทำไมถึงไม่ได้ไปกับคณะล่ะ
น้องคนนี้ก็เลยพูดขึ้นมาว่า หนูอะ รับงานพิเศษ หนูเป็นนักศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์ที่หนึ่งแล้วกันอืม อืม
หนูรับงานพิเศษเพราะว่าหนูไม่ได้มีคณะกับเขา แต่มีอาจารย์เนี่ยเขาฝากให้หนูไปหาจ็อบ อะไรประมาณนี้
ก็เลยด้วยการที่คุยกันเนี่ยไปสักพักหนึ่งแล้วจน ลุงก็ ถามว่าแล้วอย่างเงี้ยต้องขึ้นรถไปบ่อยๆก็คือถามถามไปเรื่อยๆคุยๆไปบอกว่า
ก็จะมีมั่งแล้วมีรถประจำไหมไม่มี ลุงก็เลยถือโอกาสบอกว่า เอาอย่างนี้ไหม ลุงจะเป็นคนขับประจำให้หนูเอาไหม อืม
เวลาถ้าหนูไปไหนเนี่ย หนูทำรายการบอกมาในหนึ่งอาทิตย์หนูจะไปไหนบ้าง น้องคนนี้ก็รู้สึกอืมแล้วลุงคิดค่ารถยังไง ครับ
ลุงบอกว่า ลุงเหมาเอา อืมราคาถูกแต่ลุงไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับ ว่าค่ารถเท่าไหร่อะไรไงอ่าโอเคแต่แต่มันก็จะถูกกว่าไม่ต้องมานั่งกดมิเตอร์เลย อืม อืม
ลุงก็โอเครับปากคุยกัน จนลุงเนี่ย รับส่งน้องคนนี้ชื่อออนนะครับ ชื่อน้องออนลุงสิงห์ก็รับส่งน้องออนอยู่ประมาณช่วง เกือบเกือบสามเดือนได้ ครับ อืม
เดือนหนึ่งเนี่ยน้องออนจะมีงาน อาทิตย์ละประมาณ สามถึงสี่ งาน ก็เยอะอยู่พอสมควร แล้วน้องออนเนี่ย ก็จะให้ใบตารางงาน กับลุงไว้ว่าวันนี้มารับ อืม อืม
วันนี้อาจจะมาเช้ามีงานแก้บน มีงานขึ้นศาลหรือมีงานรำถวายหน้าศพ น้องออนก็จะให้รายการลุงไว้ จนวันหนึ่งอะ มัน รู้สึกลุงเล่าว่ามันเป็นวันอาทิตย์
จะมีงานที่น้องออนจะต้อง ไปลำ อ่ารู้สึกจะเป็นงานพระราชทานเพลิงศพ ของใครสักคนหนึ่งที่วัดเนี้ยแล้ววัดเนี้ยลุงก็เคยไปแล้ว อืม
ลุงเขาก็จะโทรมาหาน้องออนเนี่ยคือด้วยความว่าเป็นนางรำที่เราเป็นฟรีแลนซ์นะพี่ เราไม่ได้มีคณะไปพร้อมกับเขา
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปก่อนเราต้องไปก่อนเขา ไม่ต้องให้เขามารอเรา คณะเขาจะมาก็คือพร้อมเลยขึ้นเลย
ลำเพลงเดียวกันอะไรก็ซ้อมไว้หมดแล้ว พอถึงเวลาลุงโทรไปหาตอนบ่ายสาม
เพราะต้องรีบออกก่อนเพราะช่วงรถติดช่วงอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปถึงที่วัดก่อนประมาณช่วงหกโมงอืม
ก็จะมีการรำกันประมาณช่วงหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่ง ก็จะมีพระราชทานเพลิงศพประมาณสองทุ่ม
ลุงสิงห์โทรหาน้องออนเนี่ยหลายสายมาก น้องออนไม่รับตั้งแต่ช่วงสามโมงเย็น ถึงสี่โมงไม่รับ อืม
จนลุงคิดว่าเอ๊ะไม่ได้ละ แต่ระหว่างระหว่างทางที่โทรไปเนี่ย ลุงสิงห์ก็ขับรถไปด้วย
แล้วโทรสมอทอล์กไปด้วยตลอดแต่น้องออนไม่รับเลยหลายสายมาก
จนขับรถไปถึงที่หน้าบ้าน ลุงสิงห์เห็น ไอ้ถุงอะครับสัมภาระของแก
ที่จะเจอกันตรงนี้เขาก็จะมาวางไว้หน้าบ้าน
ลุงสิงห์เนี่ยแกเห็นถุง แกก็เลยเดิน ลงจากรถ แล้วก็โทรศัพท์อีกรอบหนึ่ง อืม
เป็นอย่างนั้นอยู่ประมาณสามสายสี่สายจนลุงรู้สึกว่าเอ๊ะ

ลุงสิงห์ก็เลย ทำไงอะหรือว่า น้องอะไปกับเพื่อน หรือใครมารับ
หรือก็ไปแล้ว อืมอืมอืม อ่าเดี๋ยวไปแล้วแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวลุงมาก็ค่อยยก ของไปให้
ลุงก็เลยคิดอย่างนั้นลุงก็เลยยกของใส่รถแล้วก็ไปในพิกัดวัดที่มีนัดกันไว้ ที่ต้องไป ครับ
ก็ไปถึงที่วัดก็ประมาณห้าโมงกว่าเกือบหกโมง ลุงก็โทรอีก ก็ไม่รับ
จนรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติตรงที่ว่า ทำไมคนเรามันหลายสายมากแล้วมันไม่รับโทรศัพท์กันเลยเหรอ
ลุงก็เฉยนะไม่ไม่เป็นไร ก็นอนรอตรงจุดที่เขาจะนัดกันไว้ว่าต้องจอดรถรอตรงนี้นะ ก็รอ อืม
จนลุงได้ยินเสียงเพลง งานปี่พาทย์อะครับ เขาเริ่มบรรเลงก็คือเริ่มจะมีลำละ ครับ
มองเข้าไปในวงที่นางลำลำอยู่เจอน้องออน

ก็คือพูดมาว่าน้องออนมากับเพื่อนอ่าโอเคงั้นไม่เป็นไร
ก็สตาร์ทรถครับพี่ถ้านอนแต่เปิดกระจกไว้นิดนึง แล้วก็ล็อกสี่ด้าน ครับ
ก็นอน ลำเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ลุงแกเหมือนเผลอพอให้หลับไป ให้หลับไป
จนสะดุ้งมาอีกทีนึงเอ๊ะ เสียงอ่างานเนี่ย
มโหรีหยุดแล้ว อืม

แกก็ลุกขึ้นมาเอ๊ะทำไมน้องออนยังไม่มาอีก
ก็เลยเดินลงไปจากรถเพื่อจะโทรศัพท์หาน้องออนอีกหนึ่งครั้ง

คราวนี้โทรศัพท์ติด แต่มีเสียงมันมีเสียงอู้อี้อู้อี้อะไรเข้ามาในสายโทรศัพท์ อืม อ่า
ลุงก็บอกฮัลโหลน้องออนใช่ไหมได้ยินไหมนี่ลุงเองนะนี่ลุงนี่ลุงลุงสิงห์นะ ลุงสิงห์นะครับครับ
มันมีเสียงอู้อี้อย่างเดียว แล้วก็คือขาดคือขาดอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนสัญญาณมันรบกวนนะครับ อืม
ลุงก็อืมไม่เป็นไร รับแล้ว เดี๋ยวคงเดินมา ลุงก็กลับเข้าไปนั่งในรถ
ปึ้ง ก็สตาร์ทรถรอเหมือนเดิม แล้วก็เปิดกระจก แล้วก็ว่าเอ็นบอก
จังหวะที่ลุงเอนเบาะจะนอนเนี่ยเอนเอนไปประมาณนี้พี่ ครับ ลุงก็ปรับกระจก
ปุ๊บลุงสะดุ้งเฮือกเลย ใช่ น้องออมมานั่งอยู่เบาะหลัง กระจกมองหลัง อ่า อุ้ย
มาตอนไหนวะเออ ครับ ถูกครับ น้องออมมานั่งอยู่ตอนไหน เพราะตอนที่ลุงนอนอะ
ลุงล็อกประตู แล้วตอนที่ลุงลงจากรถ ก็ลงอยู่แค่ตรง รถแล้วก็มองผ่านหลังคารถไป อืมอืม
ครับ น้องออมมานั่งอยู่ตอนไหน ลุง ลุงตกใจตกใจในที่นี้คือในตกใจแบบว่า
เหมือนคนยังไม่คิดอะไรมากแต่ ตกใจเฮ้ยเอ้าแล้วทำไมมาเมื่อไหร่ไม่เห็นรู้ครับ
จังหวะนั้นอะ ลุงก็ลุกขึ้นมาอ้าวออนแต่ลุงอะเขาเอาเก็บความสงสัยอะไรไว้
ระหว่างตอนขับรถเขายังไม่ถามเลยนะครับ เขาก็เลยบอกว่า หนูมาเมื่อไหร่ลูก
ทำไมลุงไม่เห็น ออก็ตอบว่า มานานแล้ว มานานแล้ว ก็บอกว่าเออเออเออ
อย่างนั้นเดี๋ยวไปเลยนะ ไม่มีอะไรแล้วนะ ลุงก็เดินไปดู หลังรถ
ถุงน้องออนไม่ได้เอาลงเพราะลุงเอามา ก็ขับรถกลับ
กำลังกำลังจังหวะที่กำลังจะถึงบ้านทุกครั้งเนี่ยลุงก็จะคุยกับน้องออนว่า
แวะซื้อของไหมเซเว่นไหมอะไรไหมสะดวกซื้อไหมแล้วก็มีข้าวไหม
เพื่อจะเอาเนี่ยเข้าไปกินในบ้าน ทุกครั้งก็จะมีการจอดรถบ้าง
แต่วันนี้น้องออมผิดปกติ ลุงสิงห์บอกว่ามันเป็นวันที่รู้สึกว่า
มันไม่ใช่ความคุ้นเคยที่เราเคยสัมผัส
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาคุยกับน้องออนเนี่ย
มันจะมีอารมณ์ของเด็กร่าเริง ดีใจที่ได้มาทำงาน ดีใจที่ได้เงิน อืม ครับ
แต่วันนี้มันมีมันมีความหดหู่ มันมีความวังเวงอยู่ในรถ
เหมือนลุงสิงห์อยู่ระหว่างอะไรสักอย่างกั้นเอาไว้
แล้วมันเข้าไม่ถึงซึ่งกันและกัน ลุงสิงห์เขาแกแกแกสัมผัสได้ อืม
แกก็คิดในใจแกแกพยายามมองกระจกหลังทุกครั้ง
น้องนั่งนิ่งไม่มีคำพูดอะไรออกมาจากปากเลย อืม
ถามคำตอบคำ จนถึงหน้าบ้าน ลุงสิงห์ก็ บอกถึงแล้วนะ อ่า
แล้วเดี๋ยว ก่อนจะลงเนี่ยลุงเขาก็จะจะเหมือนกับบีบงานกันเนี่ย
เดี๋ยววันอีกวันนี้นะเดี๋ยวลุงจะมารับเหมือนเดิมนะเดี๋ยวรอตรงนี้นะ
น้องหวานไม่พูดอะไร เปิดเปิดประตู

แกเผลอมือกด แต่แกบอกว่าไม่ใช่
จังหวะที่แกกำลังจะเปิดกระโปรงรถ
ข้างหลัง จะลงจากรถ

เหมือนประตูเนี่ยครับมันเป็นการเปิดออก

แก ไม่ได้หันไปมอง

แต่พอไปทีน้องออนเนี่ย

ลุงสิงห์รู้สึกมันแปลกแล้ว

แล้วน้องออนไม่มีการทักทายอะไรเลย

ก็ อืมอืมอืมอืมอืม เก็บความ

แล้วก็เดินถือถุง

มองว่าน้องเป็นเด็กวัยรุ่น ผู้หญิง อืม

ยุ่มย่ามในบ้านก็คือจะวางของไว้ที่ตรงรั้วในบ้าน
รั้วของในบ้านก็มันเป็นรั้วประมาณครึ่งครึ่งหน้าอก

แล้วลุงก็ บอกตะโกนเข้าไปว่า

เดี๋ยวประมาณสัก เดี๋ยววันพุธเจอกัน ครับ
วันพุธหรือวันอังคารเนี่ยครับเดี๋ยวเจอกันลุงก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่

แต่พอขับรถกลับมามันมีมันมีคำถามอยู่ในหัวแกเยอะมาก
กับเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นมันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่แกรู้สึก

มานั่งได้ยังไงในรถ ที่ลุงไม่ได้เปิดรถ อืม

แล้วตอนลงลุงยังไม่ได้ปลดล็อกให้ลงลงไปได้ยังไง
แล้วทำไมเดินเร็ววันนี้ไม่คุยเป็นอะไร
แต่ลุงอะ เขาพยายามจะแบบคิดดีๆอะครับ เขาคิดขึ้นมาว่า
หรือน้องเขาไม่อยากให้ลุงมารับแล้ว อื
อยากเปลี่ยนคนขับ หรือเปล่าแต่น้องเขาไม่กล้าพูด ครับ
ก็เลยแสดงออกแบบนี้ ใส่ลุงสิงห์
จนวันที่ลุงสิงห์ต้องมารับน้องปอนอีกทีอีกสองวัน
แต่วันนั้นจะเป็นวันที่ลุงสิงห์จะต้องมารับงานเช้า
เป็นงานลุงสิงห์เล่าให้ฟังว่ามันเป็นงานเหมือนเป็นงานขึ้นศาลใหม่
แล้วก็จะมีการรำถวายศาล ครับ
ก็มาตั้งแต่เช้าเลย เลิกของเจ้าภาพเก้าโมง
โมงประมาณเก้าโมงเก้านาทีหรือเก้าโมงสิบเก้านี่แหละ
ลุงสิงห์ต้องมาประมาณหกโมงเช้า
จังหวะหกโมงเช้าที่ลุงสิงห์ขับรถเข้ามาเนี่ย ลุงสิงห์ก็จะโทรเหมือนเดิม
แต่โทรรอบนี้ โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ อื

ใช่ไม่เหมือนตอนนั้นตอนนั้นยังติดต่อได้แต่ไม่รับ

ด้วยคำว่าติดต่อไม่ได้เนี่ย ลุงสิงห์ก็ต้องทำหน้าที่
แต่เต็มที่ก็คือต้องมาก่อนแล้วมาดูว่ายังไง
พอลุงสิงห์มาถึงปุ๊บ จะจอดรถเข้าตรงหน้าบ้าน
ลุงตีก็เห็นอ๋อ ถุงมาวางรอแล้ว
ลุงสิงห์ก็โอเค ก็ คงอยู่ในบ้านแหละ
ลุงสิงห์ก็ตะโกนเรียกหน้าบ้าน ออนออน ออน ลุงมาแล้วออนลุงมาแล้ว
ไม่มีใครออกมาตะโกนเรียก อยู่นานมาก
จนลุงสิงห์คิดว่า ชัวร์แล้วแหละ
เขาคงไม่อยากให้เรา มารับแล้ว มารับแล้ว

ลุงสิงห์คิดอย่างนี้อย่างเดียวเลยครับลุงสิงห์คิดแค่นี้

เขาอาจจะมีแบบเพื่อนมารับแล้วอะไรแล้ว
ก็คือแบบไม่อยากจะเสียความรู้สึกกับลุงประมาณนี้
ลุงสิงห์ก็เลยเดินอ้อมรถ
เพื่อจะไปเอาถุงเนี่ย ขึ้นรถเหมือนเดิม
แต่คราวนี้จังหวะที่ลุงกำลังเดินไปจับถุง
ปุ๊บ หูมันแฉะพี่
มันเปียกเหมือนใครเอาน้ำมาลาด
ลุงแกก็รู้สึกว่า มันผิดปกติ
มันผิดปกติตรงที่ว่าลุงก็เลย ใช้ความจำตัวเองอะ

ลุงเกิดคำถามในหัวเยอะมาก

จริงพี่ มันแฉะเหมือนโดนน้ำค้างตากมาหลายวัน

ติดต่อใครดีล่ะติดต่อใครไม่ได้เลย
ก็เอาถุงเนี่ยขึ้นรถเหมือนเดิม

ต่อไปคราวนี้ที่งานไม่เจอน้องออน อืม

ลุงสิงห์ก็เลย รอจนคณะเสร็จ ที่เขารำกันเสร็จ ครับ
ก็เลยไปถามว่าติดต่อนางลำคนนี้ได้ไหม
น้องชื่อออนคนนี้
คณะคณะก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เขาก็โทรหา
เจ้าภาพเขาก็บอกว่าขาดไปไหนคนนึง
เพราะเขาขอไว้เท่านี้ทำไมมีแค่นี้

ลุงก็ ขับรถกลับบ้าน
ด้วยความที่ขับขับรถกลับบ้านมาก็ปกติอะครับ

ลุงรู้สึกวันนี้ลุงคิดอะไรเยอะในหัว

ก็ขับรถไป นอน

เหมือนลุงเนี่ยแกแกฝันอะไรสักอย่างหนึ่ง อืมอืมอืม
จะว่าฝันก็ได้เพราะลุงเหมือนยังไม่ได้นอนเลย
นิดเดียว แกได้ยินเสียง เพลง
ระนาด วงปีภาษขึ้นมาเลย ครับ

ไทยเดิม ขึ้นมา อืม

แกก็รู้สึก เหมือน

แล้วก็มีอะไรมาตรงหลังหูแก หน่อยนึงอืม
บอกว่าพาหนูไปหน่อย

จน ลุงเนี่ยรู้สึกว่า เสียงเนี้ย

หลังจากนั้นน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมง ครับ
มีโทรศัพท์ของน้องออนโทรเข้ามา อืม

ตั้งใจมีคำถามอย่างนี้เยอะมากที่สวนกลับไป

แต่สุดท้ายมันไม่ใช่พี่แจ๊ค ครับ
โทรเข้ามา เบอร์โทรมันเป็นของน้องออน
แต่เสียงที่โทรเข้ามาประโยคแรก
ลุงสิงห์ตอบกลับไปฮัลโหลออนเหรอ

นี่คุณเป็นใครไม่ใช่ออนเหรอบอกสักครู่นะครับ
สักพักนึงเขาส่งเหมือนเขาส่งสารไปให้ใคร
ก็ปลายสายเขาพูดกลับมาว่า ขอโทษนะครับ คุณเป็นอะไรกับ เจ้าของบริษัท
เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ อ๋อผมเป็นคนขับแท็กซี่ครับ
คุณพอมีเวลาไหม คุณมาหาผมที่สถานีตำรวจจุด จุดจุดจุดหน่อยอืม ครับ
บอกมีอะไรหรือเปล่า อ่าคุณมาก่อน คุณมาก่อนหรือจะให้เราไปรับ อืมอืม

ลุงสิงห์ก็งงๆไปแบบงงๆก็บอก
ผมไม่สนใจผมอยู่นี่บ้านอยู่นี่บ้านบ้านเลขที่นี้

อ่า นี่เบอร์คุณใช่ไหมที่โทรเข้ามา อืม

อืม
มันมีเบอร์โทรคนแค่สองคนครับพี่แจ๊ค

แล้วตำรวจก็พูดขึ้นมาว่า
ตอนนี้เจ้าของเบอร์เนี่ยถูกฆาตกรรม
อ่าอืม

ลุงสิงห์บอกเจนจะเป็นไปได้ไง ถูกฆาตกรรมที่ไหน แล้วใครฆาตกรรม

ตอนนี้กำลังสืบสวนอยู่ แต่ที่เราต้องเรียกให้คุณมาเนี่ยเพราะว่าเบอร์ของคุณเนี่ยโทรเข้ามาตั้งแต่วันอาทิตย์

ตำรวจก็เลยต้องเอาเบอร์แกะเบอร์แกะรอย ชาร์จโทรศัพท์จนเครื่องติด แล้วกู้ข้อมูลแล้วโทรหาคุณ

ลุงสิงห์ด้วยความ ช็อก เราก็เลยถามว่า น้องออนเสียชีวิตยังไง

ลุงสิงห์พูดขึ้นมาว่าลุงสิงห์ลืมเล่าให้ผมฟังอยู่ท่อนหนึ่งลุงสิงห์บอกว่า เหมือนวันที่น้องออนที่แกมาส่งน้องออนเนี่ย

ก่อนที่เช้าจะมารับอีกรอบหนึ่งของวันอังคารหรือวันพุธเนี่ย เหมือนน้องออนได้เข้าบ้านไป

มันจะมีม่านกระจก บานเกล็ดอยู่ตรงหน้าประตู

น้องไม่กล้าพูดมั้งถึงแง้มมองเรา

พูดว่าน้องออนถูกฆาตกรรมที่บ้าน

เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมง

ชั่วโมงแล้วเสียชีวิตในชุดนางลำ

คือ ตอนแรกอะทุกอย่างมันยังไม่ออกมาเป็น ไคลแม็กอะไร อืม
จนสุดท้ายตำรวจจับผู้ต้องหาได้นี่แหละครับครับครับ

แถวภาคเหนือ แล้วมาทำงานแล้วก็ มาเรียน อืม
แล้วก็มีความมีความหวังว่าอยากจะเป็นครูนาฏศิลป์
แล้วก็ส่งตัวเองเรียน ก็เลยมีลำไพ่พิเศษ อืม
โดยได้รับการฝากงาน ให้ไปเป็นคณะนางรำเนี่ย
จากอาจารย์ดนตรีไทยท่านหนึ่ง
ในมหาลัย และอาจารย์ดนตรีไทยท่านเนี้ย
ก็เป็นคนให้น้องออนเช่าบ้านหลังที่ได้อยู่เนี่ย
และที่ตำรวจไปตามจับมาได้ผู้ต้องหาคนนั้น
ก็คืออาจารย์ที่สอนดนตรีไทยคนนั้น อืมอืมครับ
จากการสืบสวนทำไมน้องออนถึงเสียชีวิต
เพราะว่ามีความสัมพันธ์ ลับๆกัน อืมลึกซึ้ง อืม
แล้วด้วยความที่เขาไม่คิดว่ามันจะพลาด
น้องออนท้อง ตั้งท้อง
เขาตั้งท้องเนี่ย ก็เลยเรียกให้อาจารย์คนนี้ครับ
เข้ามาคุยกันเข้ามาเคลียร์กัน
แต่ในความเป็นจริง อาจารย์จะให้เอาเด็กออก
แต่น้องออนก็ไม่โอเคไม่โอเค
เขาบอกว่า เขาเลี้ยงได้

ส่งเสีย ระหว่างที่เขาไปทำงานไม่ได้ได้ไหม

เดี๋ยวปีหน้าหรืออีกอีกสองปีเขาถึงจะไปสอบเป็นครู
แต่ช่วยหน่อยช่วยส่งเสียหน่อย
อาจารย์คนนี้บอกว่าไม่ได้ อยากให้เอาออก
เพราะถ้าวันนี้ไม่เอาออกอาจารย์เหมือนคิดว่า
มันจะมีภาระผูกพันมาตลอดต่อเนื่องกันมา ครับ
เจอน้องออนก็รู้สึกว่า ไม่ไม่ไม่เอา อืม

คือมันเป็นมันมันเป็นมันเป็นเหมือน หลักฐานละเอียดมากเลย หลักฐาน
จนวันนั้นมีชาวบ้านเขาเห็นว่ามีรถมาจอดหน้าบ้านครับ
เขาก็เห็นว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ก็เดินเข้าไปจนสุดท้ายวันนั้นอะ
น้องออนถูกฆาตกรรมจากอะไรรู้ไหมพี่แจ๊ค อืม
มูลี่ครับ ที่เป็น ครับ

น้องออนกำลังจะออกข้างนอก

บอกว่าถ้าหนูต้องเอาลูกออกหนูไม่ยอม
หนูก็จะเปิดโปรงให้ คนอื่นรู้ว่าอาจารย์เป็นอะไรกับหนู ครับ
ด้วยความมีโทสะ
พูดแล้วแบบขู่เหรออะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
เขาน้องออนถูกจับมามูลลี่

แล้วหลังจากวันที่น้องออนเสียเนี่ย

เจอถึงความเฮี้ยนของน้องออนก็คือว่า
ทุกครั้งที่เวลาน้องเขาอยู่บ้านเนี่ย

คือไม่ได้ใส่แค่ชะดงชฎาอย่างเดียว
แต่น้องแต่งตัวแบบพ็อปเต็มเลย
แล้วก็ลำเพื่ออัดวีดีโอ

เพื่อว่าจะเอาไปเหมือนออดิชั่น
งานที่อื่นอะไรเงี้ย

แล้ววันนั้นอาจารย์คนนี้มาพอดี
ก็เลยเสียชีวิตในชุดของนางรำ อืม

แค่แถบเดียวประมาณหกเจ็ดหลังอะ ครับ

จะเห็นเลยว่าจะมีคนลำอยู่ในบ้าน

พากลับไหนลุงเขาก็ไม่รู้ อืม

แต่ลุงแค่ใช้ความรู้สึกพูดว่า

อยากได้อะไรบอกลุงได้นะ
แล้วเหมือนเขาตอบโต้กันในความ รู้สึก ในจิตว่าอืมอืม

อืม

คราวนี้ลุงสิงห์ก็เลยต้องไปดู

ไม่มีใครมาเชิญเขากลับ

แล้ว ลุงสิงห์ก็ อาสา
ขอที่อยู่ตามบัตรประชาชน แล้วก็ไป บอก ตำรวจว่าขอดูนู่น ครับ
หลักฐานนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายรู้ว่าน้องออนอยู่อำเภอนี้จังหวัดนี้ อืม

เหมือนกับญาติญาติพี่น้องอะ

เลี้ยงดูมาแต่ว่าพ
ไปแล้ว พอไปถึงบ้านก็ลุงก็เอาให้เรียบร้อยก็คุยบอกเออเป็นงี้งี้ อืม
พอจังหวะที่ลุงจะกลับ ถอยรถจะกลับแล้ว
ลุงมองกระจกไปเนี่ยแล้วหันไปมองอีกที
เห็นน้องออนยืนยืนไหว้ลุงอยู่ อืม
ยืนไหว้ลุงในชุดนางลำเลยครับ ครับ
ลุงเขาแบบน้ำตาไหลเลย

ทำไมน้องเขาถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
ทั้งที่น้องเขาเป็น เด็กดีอะครับ
เป็นเด็กดีหาเงินเรียนเอง
แต่ด้วยนะครับความใกล้ชิด
ทำให้ตัวเองต้องถลำลึกเข้าไป

เขาคงจะดีกว่านี้ชีวิตเขาน่าจะได้ชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่น้องเขาต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อน ครับ

คนเราอะนะผมว่ามันมีชะตาชีวิตที่ที่แตกต่างกันไป
ก็มันเป็นปัญหาเดิม
ของ ผู้ใหญ่กับเด็ก
ที่บังเอิญมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
เกินไป จนกลายเป็นปัญหาลักษณะแบบนี้ ไม่ใช่เคสแรกนะครับมันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งแล้วมันก็กลายเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมันกลายเป็นเรื่องเล่าต่างๆนานา นะใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรที่จะ มีผมว่าใช้คำว่ามีสติแหละ เรื่องพวกนี้ นะครับมักมากเกินไปหรือว่าไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับใครแล้ว แล้วมันมันถลำลึกเข้าไปถึงขนาดเนี้ย
เข้าใจเลยว่าเวลาคุณลุงนึกถึงน้องคนนี้
เล่าเรื่องนี้แล้วคุณลุงจะมีความคิดถึง
ผมว่าเป็นความสงสารซะมากกว่า
ใช่ครับ มีความ สงสารเอ็นดู เด็ก นะชะตาชีวิตของคน เรา

ของนางรำผู้อาพับนะคุณผู้ชมฮะ
ขอบพระคุณนะครับคุณเต้ครับครับผม

คนได้ข้อคิดอะไรบางอย่าง
กับเรื่องที่คุณเต้นำมาฝากพวกเรา
แต่แน่นอนฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะ
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

ทางทีมงานของเรารอเรื่องราวของคุณอยู่ครับ
และวันศุกร์หน้าครับเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ กับ
สถานีผีดุของเราสี่ทุ่มตรงทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราเหมือนเดิม
ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณคุณเต้นะครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ
Episode แนะนำได้ทั้งหลอนแบบไทยๆและหลอนในต่างแดนคลิกชมด้านล่างนี้ได้